พูดถึงเรื่องของโอ่งกระพือโอ่งมันมากตอนมีแบบเพลง
ตอนมีรถแห่ใช่ไหมคุณผู้ชม หน้าฝนเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วครับ
เมืองไทยก็จะมีฝนตกคือชาวบ้านวิถีชาวบ้านเขาก็จะเอาโอ่ง
ไปรองน้ำฝนเพื่อเอาไว้ใช้อุปโภคบริโภคอะไรต่างนานา
อะไปดูซิว่าเราจะเข็นโอ่งไปรองน้ำฝนได้ไหมคะ
โอ่งนี่โอ่งหรือกระดาษสา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอะ มันบางเหรอ เอ้ยแต่แต่จะบ่ อกแบบนี้ว่าโอ่งอะ มันบาง ไม่ใช
วิธีการอุ้ยเขาไม่ได้ทำกันอย่าง เขาไม่ได้เข็นแบบนี้ ใช่ไหม
แต่เรื่องราวที่ไม่คาดฝันที่หนุ่มคนนี้เขาเจอขณะที่กำลังเคลื่อนย้ายโอ่งเนี่ย
ก็คือเข็นมาแล้วมันแตกไปคามือแบบต่อหน้าต่อตาคุณ
เมื่อไหร่เสร็จ มันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่
เอาจริงก็คือดูจากสภาพโอ่งก็อาจจะมีความเก่าแก่ประมาณหนึ่ง
แล้ววิธีการขนย้ายโอ่งอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการหมุนแบบขนาดนี้ด้านข้างแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ครับ
เอาเป็นว่าโอ่งใบนี้เนี่ยไม่ควรจะเอาไว้ลองน้ำแล้วล่ะค่ะ

แต่ก็ไม่แน่นะคุณถ้าเกิดว่าเอาวางไว้เฉยมันอาจจะยังใช้งานได้

เอาเป็นว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถแล้วนะคะ
ยังไงก็เสียใจกับน้องด้วยจริง

ไม่เป็นไรหาโอ่งใหม่มาใช้แล้วกันเนอะ